รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมกีฬานี้มันโหด แล้วมันก็ดูเหมือนแบบมันแนวกอดปล้ำมันจะเอาชนะกันยังไงอะนะคะ ก็ก็เลยรู้สึกว่าหลงใหล แล้วก็อยากจะเข้ามาศึกษากีฬาแบบเนี้ย

กีฬานี้มันโหดแล้วมันก็ดูเหมือนแบบแนวกอดปั้มมันจะเอาชนะกันยังไงนะคะ
ว่ามันมีความเป็นมาเป็นไงเป็นอย่างไร แล้วก็เอ่อพอเราได้เข้าไปสัมผัสชีวิตของนักกีฬาจริง ๆ แล้วเนี่ย
นักกีฬาเขามีชีวิตที่ลำบากแล้วก็ถูกเอาเปรียบมาก
มิวก็เลยอยากจะปฏิวัติวงการการทำกีฬาแบบนี้ให้มันกลับมาขาวสะอาด
แล้วก็ทุกคนที่เป็นนักกีฬาได้รับเกียรติอย่างอย่างสมเกียรติ
อย่างแบบให้เขามีค่าความเป็นคนเท่ากับอาชีพคนทั่วไป คือเรามีครบ
ค่ายน้องใหม่เราเนี่ยมีครบ มีทั้งครูครบ มีทั้งนักกีฬาครบ
แล้วตัวเราเองเนี่ยเราจะสนับสนุนในเรื่องของโภชนาการที่ดีให้กับนักกีฬา
เพราะว่าเวลาที่นักกีฬาเขาไปต่อยเนี่ยแน่นอนเขาเกิดการบาดเจ็บ
เรามีโภชนาการที่ดีที่จะเสริมเขาให้เขามีความแข็งแรง และเราก็มีครูที่ดีที่จะคอยสอนสอนเขา
นอกจากเราจะเปิดเป็นค่ายมวยแล้ว เราก็มีฟิตเนสด้วย ซึ่งฟิตเนสเนี่ย
ก็จะไปเสริมความแข็งแรงให้กับนักกีฬา ให้เขาได้มาฝึกซ้อม
รวมทั้งโภชนาการที่ดีเนี่ย การเก็บตัวที่ดีโภชนาการที่ดี
และการฝึกซ้อมที่ดี ก็เป็นจุดมุ่งหมายเป็นจุดเป้าหมายที่จะทำให้นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถและก็แตกต่างกันไป
และที่สำคัญคือค่ายมวยเราทำ work permit ให้กับนักกีฬาต่างชาติทุกคน
กีฬามวยเนี่ย โดยเฉพาะกีฬามวยไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่หวงแหนมากเป็นสิ่งที่ประเทศไทยเนี่ยเราเรามีการสืบทอดเรามีกีฬานี้มาอย่างช้านานแล้วนะคะแต่ว่าความสำคัญของคำว่ากีฬามวยไทยความสำคัญของนักกีฬามวยเนี่ยมันไม่ได้ถูกการยอมรับมันถูกดูถูกและ และ ถูกเอาเปรียบมานานนะคะหลายๆค่ายมวยเนี่ยเขา

ไม่มีสัญญาธาตุแล้วก็ได้ทำอาชีพในสิ่งที่เขารัก
คือมิมอยากให้ทุกคนที่อยู่ในค่ายมิมเนี่ยมีชื่อเสียงเป็นของตัวเขาเอง แล้วก็อยากจะพาเขาเนี่ย
ไปต่อยในเวทีระดับโลก จะไม่ใช่เวทีที่อยู่ในค่ายประเทศไทย แน่นอนในค่ายประเทศไทย มวยไทย เราอยากจะให้แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยได้ต่อยแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แต่เราจะผลักดันและเราจะปั้นให้เขาเป็นนักกีฬาที่จะไปสู่ระดับโลก